เหตุการณ์บนทางด่วนกันบ้าง
เป็นคลิปที่แชร์กันเยอะในโลกโซเชียลนะคะ

ปาดหน้าปุ๊บเบรกไม่ทันนะคะ

ก๋งปลิวอะติดตามกันค่ะ
เขาว่าชนปะวะ แล้ว โห

จับภาพเหตุการณ์รถเก๋งสีขาว

นะคะเขาปาดไม่น่าไม่แน่ใจเหมือนกัน

ที่จะถูกรถกระบะชนท้ายนะคะ

กลางแล้วก็กระเด็นพลิกคว่ำไปไกลนะคะหลังจากนั้นชายที่ขับรถกระบะ
ก็ได้จอดรถลงไปดูแล้วก็ลูกชายที่นั่งอยู่ในรถเนี่ย
พูดกับคุณแม่ด้วยบอกว่าคุณแม่ครับคุณพ่อต้องยอมรับผิดแล้ว
คลิปนี้ก็ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ YouTube รายหนึ่งนะคะ บอกว่ารถชนบนทางด่วน
กาญจนาพิเศษ ยูไลค์คลิปเด็ดเอาไปแชร์ต่อยอดวิวเนี่ย
ห้าแสนครั้งแล้วนะคะ ชาวเน็ตที่ได้ชมก็แสดงความคิดเห็นกันค่ะ
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะคนขับรถเก๋งขับปาดหน้าก่อนน่าจะผิดนะ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ชื่นชมทางครอบครัวของคนขับรถกระบะที่ใจเย็น
แล้วก็จอดรถลงไปดูและที่สำคัญชื่นชมเสียงของลูกชายนะคะ
น้องที่บอกว่าคุณพ่อต้องรับผิดแล้วแหละก็บอกว่าครอบครัวนี้สอนลูกชายมาเป็นอย่างดีค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะสอบถามไปยังเจ้าของคลิปวิดีโอ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ช่วงเวลา เก้านาฬิกาบนทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ซึ่งก็เป็นช่วงที่ใกล้จะลงบางนานะคะ
เพราะดีที่คนอยู่ในรถเก่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน
ส่วนผู้ใหญ่สองคนแล้วก็เด็กสองขวบไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
หลังจากเกิดเหตุทางตำรวจสนทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์
ก็ได้เปรียบเทียบปรับคนขับรถเก๋งในข้อหาขับรถประมาททำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ